มาดูความคืบหน้าเรื่องของคนร้ายบุกเข้าไปกระหน่ำยิงผู้ใหญ่บ้านที่สุมราชธานีกว่าสิบนัด
แต่ว่ามันมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพเอาไว้ได้ไปดูวินาทีเกิดเหตุครับ
นี่แหละครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นนาทียิงนะฮะบันทึกเหตุการณ์เอาไว้เลยว่าคนร้ายเนี่ยขับรถกระบะสีดำไปจอดด้านหลังรถกระบะของนายวิรัตรักเดชอายุห้าสิบแปดปีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดตำบลเสวียดอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีก่อนจะเดินไปที่บริเวณด้านข้างซ้ายของรถใช้ปืน
ขนาด สิบเอ็ด มม กระหน่ำยิงหลายนัด แล้วก็เดินวกไปที่บริเวณด้านข้างฝั่งคนขับ ไปจ่อยิงอีกหลายนัดทำให้นายวิรัตนั้นเสียชีวิตคาที่ ก่อนจะขับรถกระบะหลบหนีไปนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนวัดประดู่ใหญ่ช่วงเย็นของวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมาครับ หลังจากนั้นพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านช้างขออนุมัติศาลจังหวัดชัยยาออกหมาย
ภาคใต้ให้ช่วยกันสกัดจับ พร้อมกำชับให้ระวัง เพราะว่าเป็นบุคคลอันตราย มีประวัติถูกดำเนินคดีในหลายคดีนะครับ และเพิ่งจะพ้นโทษมาได้ สอง ปี และผู้ต้องหาเองเนี่ยหลบหนีไปพร้อมกับปืนติดตัวไปด้วย อาจจะมีการขัดขืนยิงต่อสู้
กับเจ้าหน้าที่ได้สำหรับปมสังหารครั้งนี้คาดว่าเป็น
ความโกรธแค้นเรื่องส่วนตัวนะครับ ขณะที่ครอบครัวพร้อมญาติพี่น้อง
ก็เดินทางไปรับศพนายวิรัติที่แผนกนิติเวศโรงพยาบาล
สุมราชธานีโดยได้มีการนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านห้าวัน
ทำกลางความโศกเศร้าเสียใจของคนในครอบครัวครับ